คาดเข็มขัดนะครับ
บอกว่าคนช้ารอไปก่อนนะ
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย

ตอนนี้เริ่มแยกชีสกับแป้งแล้วก็กินแล้ว

นี่ไง

ถ้าเราไปถึงร้านที่สอง เราต้องกินให้เสร็จก่อนเขามา

ถ้าเข้ามาปุ๊บโอกาสแพ้เราสูงเลย

เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ถึงร้านก่อน อ๋อยัง
เออไม่เสียแรงเป็นน้องรัก

เดี๋ยวซิเพิ่งให้เป็นน้องรักเองใจเย็นนี่ สาม
ผ่านนี่หลับได้เลยนะ

เออ เออ

ผมว่าโอเคแล้วป่ะ ไปไปไปไปไป ไปครับ

ทีมคุณเจมส์วางเงินจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาท

ถึงจะเป็นคาเฟ่ขนาดกระทัดรัด
แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น

ออกแบบและตกแต่งภายใต้คอนเซปต์มินิมอลสไตล์ญี่ปุ่น
ที่เลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้และเฟอร์นิเจอร์สีอ่อนเป็นหลัก
ให้ดูเรียบง่าย สบายตา

ให้คุณได้เลือกลองรับประทานกันอีกด้วย
ขอโทษครับมาแล้วครับ

ทีมคุณเจมส์นะคะ ลงเงินไว้ พันสองร้อย บาท

Shrimp toast ได้ สิบสอง จานค่ะ

จาน ผม สิบสองจาน

กินนี่ก่อนน้ำเดี๋ยวเราเอาไปเอาข้างนอกได้
เมนู shrimp toast ที่นำขนมปังชั้นดี
ซึ่งทางร้านสั่งตรงจากโรงงานพิเศษ
ถูกนำมาถ่าเนยหอม
แล้วนำไปจี่บนกระทะร้อน
จากนั้นจึงท็อปด้านบนด้วยกุ้งที่คลุกเคล้า
เข้ากันกับเครื่องเทศสูตรพิเศษมาแล้วเรียบร้อย
เมนูนี้เมื่อทานคู่กับขนมปัง
จะได้รสชาติที่เข้ากันได้เป็นอย่างดี

เออ เกลือ

ของก็สดจริงของเขาอร่อยจริง อืมแป้งเขา

พี่ครับพี่ให้เหมือนพี่รู้จักพ่อผมอะ

ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย

คาเฟ่ ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน หกร้อย บาท
มาเชิญครับเชิญครับ มาแล้ว มาเลยครับ
ทีมพี่ก๊อฟนะคะ ลงเงินไว้ หกร้อย บาท
เมนู shrimp toast เก้าสิบแปด บาทได้ หก จาน
เย้ ขอบคุณครับเฮ้ยลุยเลย สบาย
ลองขนมปังขนมปังก็นุ่มๆ
อะทุกคนก็บอกว่าของเขาอร่อยอันนี้ผมไม่เถียงของเขาอร่อยจริงๆ
เฮ้ยกุ้งอร่อย ว่ะ แต่ เมื่อคุณผ่านจานที่สามไปแล้ว

ขอใช้ตัวช่วยครับเล่นตลกกับเชฟเถอะ
ครับเชฟ

คำว่ากาบกรานเหมาะกับเราที่สุดแล้วนะครับ

แล้วหมดแล้ว

ช่วยกันคิดชื่อผลไม้และพืชนะครับ

แก้วมังกร

มะเขือราชนิยันเล็ก

ผมจะลดให้ครึ่งหนึ่งครับ

หกหกหกบทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกออกจานหนึ่งออกจาน
ไป ไป

สามสี่ห้า

หก เดี๋ยวผมกินอันนี้เสร็จผมไปแล้วนะ ได้
ไปเลยออกไปก่อนเลย ไปเลย
ไปเว้ยเสือ มันถึงเวลาของเราแล้ว มา
ไม่จอดรถขวางทางอะพี่ ทำไมพี่จอดอย่างเงี้ยผมออกไม่ได้ ฮะ
พี่ตั้งใจ แล้วงี้ผมจะรีบกินทำไมเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่ารีบทำไมเรา อะไรวะพี่ให้ผมไปก่อน
แลกรถกันเลยได้ไหม ไม่ได้
ทำไมอะ เสียเวลามากเลยอะ ชิว ชิวเลยอะ
รีบทำไมเนี่ย เออไม่ต้องรีบไปละ
เอาถอยถอยถอยถอยขึ้นรถดิร้อยละ ไป

ขอโทษทีครับ ขอบคุณครับ